ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัด
ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ

หนึ่งล้านบาท เกมต่อชี

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ครอบครัวที่มายืนบนเวทีชีวิตแห่งนี้

แบกรับหน้าที่ดูแลพ่อแม่ที่อยู่ในวัยไม้ใกล้ฝั่ง
น้องสาวและลูกชายที่สติไม่สมประกอบ
อีกทั้งยังมีหลานตัวน้อยที่อยู่ในวัยกำลังสน
ถึงแม้หน้าที่รับผิดชอบจะหนักเกินกำลัง
แต่เขาก็ขอสู้เพื่อทุกลมหายใจในครอบครัว

ผมชื่อสำเริงครับ

แล้วก็มีพ่อมีแม่

มีหลานคนหนึ่งที่คอยดูแล
ส่วนลูกสาวคนที่ต้องกับลูกชายคนเล็ก
อยู่คนละอำเภอกันก็แวะเวียนมาห้า

ผมก็เป็นลูกคนเล็กสุด
ผมก็ส่งเงินเดือนมาให้พ่อทุกเดือน
เดือนหนึ่งผมก็วนมาที่บ้านทีหนึ่ง
ปัจจุบันก็ ไปท่อนย่าจะมากหลักๆนะท่อนย่า
แล้วก็บางทีถ้างานไม่ค่อยมีก็
ผมก็มีเป็ดมีเป็ดอยู่หลังบ้าน

มันก็ไข้ออกไข้มาก็อาทิตย์หนึ่งก็

แล้วก็ได้ร้อยเดียวได้แค่ร้อยเดียว
แล้วก็เผาทานก็เอาไปขายมั่ง

จำเริญนี่แหละซื้อข้าวซื้อแกง
มาดูเลยว่าเวลาเราเก็บเราป่วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ดูแลมันก็พาไปห้าหม้อมั่งอะไรมั่ง
สงสารลูกหรือว่าเราก็ช่วยลูกไม่ได้

พ่อแม่ก็เขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะ

เพราะว่าพ่อเขาก็เดินไปไหนไกล

แต่ส่วนแม่ก็เขาก็มีโรคประจำตัวนะ
เป็นโรคหัวใจกับความดัน
แล้วก็เป็นไทรอยด์
ต้องคอยดูแลเพื่อเขาเป็นลม
น้องสาวก็คือว่าเขาสติไม่ค่อยดี

ก็จะเดินไปเรื่อย ไปไกล
หาหาไม่เจอ ต้องคอยดู

ไอ้ทุ่งหน่อไม้มันขาดลงมาเอาทุ่ง

มาถามแม่เอา น้องสาวได้มาไหม เขาบอกไม่ได้มา

ก็ไปตามห้าทั้งคืนนะจนมืด
อันนี้มีคนเห็นเขาก็มาบอกว่า
เดินไปทางนู้นออกไปทางแยกน้องพับนู้นไปนั่ง
ผมก็เลยไปรับมา
ลูกชายคนโตเนี่ยเขาเป็นไทรอยด์แต่ว่าเขาก็

พยายามไปทำเพื่อเอามาจุนเจือครอบครัวนะ

เงินมันน้อยมันแค่พันกว่าบาทเอง
ผมก็ไม่ได้ทำงานแล้วเพราะว่าลูกสาวเอาร่านมาฝากไว้ก็ ต้องคอยดูแล
หลานสาวผมก็ห้าขวบ บางทีก็จะวิ่งซนไปเรื่อย วิ่งตามไปเราไปท่อนหญ้าทำอะไรเนี่ย ไป
ทำงานก็ลำบากเพราะเราห่วงร่าน
ก็เลยเพิ่มขึ้นไปอีกจากพ่อแม่น้องมาก็เป็นหลานอีก
เป็นลูกสาวคนที่สองเป็นแม่ของน้องวี
ทำงานรับจ้างถอนยา ทุกวันนี้ก็คือว่าจะต้องทำงานให้หนักตักแดดก็ต้องทน
ถอนย่าไม่ใช่งานสบายนะตักแดด
แต่ว่าที่ถอนยานั่นก็ไม่ใช่ว่าได้เงินดีอะไรหรอกอาทิตย์หนึ่งทางบางที่ยังได้ไม่ถึงพันเลย
สาเหตุที่ต้องฝากของหวีกับพ่อไว้
เพราะว่าช่วงนั้นครอบครัวคือลำบากคือว่าเพราะว่าเด็กเพิ่งทิ้งไป
ตอนนั้นน้องวีเพิ่งจะอายุเพิ่งจะประมาณสักสองขวบกว่าได้
รู้สึกว่ายังเป็นลูกที่ไม่ดีพอเพราะว่าทุกวันนี้ก็ทำให้พ่อลำบาก
คือว่าพ่อเนี่ยจะต้องเหมือนเราเนี่ยทิ้งภาระไว้ให้เขา
เขาก็ต้องมาดูแลลูกแทนเรา
เราก็ต้องดิ้นลนเราก็ต้องแบบพยายามทำงานเพื่อที่จะเก็บเงิน
ส่งเงินให้ลูกแล้วก็ให้พ่อ
เคยมีนะตอนนั้นมันเขาไม่มีใครจ้างอะงานไม่มี
เพราะว่าผมมันตกงานเขาก็ผักผักอะไรเขาก็ยังไม่ได้ปลูก
อันนี้ก็ไม่มีรายได้อะไร
ตอนนั้นมีสักประมาณสิบกว่าบาทยี่สิบบาทนี่แหละก็ไปซื้อมา
สองห่อก็มากินรวมกันเนี่ย
ชามเดียวกันนะก็ลำบาก
ทุกวันนี้ก็เป็นห่วงน้องวีเนี่ยร่านผมเนี่ยอยาก
อยากจะให้เรียนสูง
ก็จะได้มีอนาคตจะได้ไม่ต้องลำบาก
เคยท้อแต่ว่าเราก็ต้องสู้นะ

เพราะว่าก็เป็นห่วงหลาน
เป็นห่วงพ่อแม่แล้วก็น้องเนี่ย
บางทีนะเหนื่อยเหงื่อนี้
โอ้โหถอดเสื้อมาบิดน้ำไปเลยอะ

ตอนนี้ก็อยากได้เงินมาสักก้อนหนึ่ง
อยากจะมานี่แหละดูแลปู่ย่าอะไร

ส่งให้เรียนสูงอะนะ
อยากจะเปิดร้านค้าของเราเนี่ย

เอาว่าขายพวกเครื่องดื่มพวกน้ำ

เพราะว่าเราก็ต้องดูแลแม่กับพ่อ

เราถ้าเราค่ายคล่องอยู่ตรงนี้เราก็ยังวิ่งไปดูได้
เกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวพ่อสำเริง

ในบ้านเนี่ยจริงแล้วอยู่กันกี่ชีวิตครับ

หลานแล้วก็มีผมแล้วก็มีลูกชายคนคนโตนะ

แต่น้องสาวนี่อยู่กับพ่อเริงไหม?

เดินไปอยู่เรื่อยต้องก็เดินมาห้าเขาอะ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นที่ต้องบอกว่า

ทุกวันนี้พ่อทำอะไรบ้างอะครับ

เวลาเขาไอก็จะมียาแก้ไอ
อะไรเขาจะหม้อเขาเคยให้เอามากอนะมากอปาดแล้วก็กิน

อนข้าวคอยให้อาบน้ำ
คอยดูว่าไม่สบายแล้วก็เอายาให้กินอะไรอย่างนี้
น่าจะเป็นอย่างนั้นทุกวันแหละ

ผ่า ทุกเช้าครับ ทุกเช้า

ถอนหญ้าเผือกถอนหญ้ามะละทำได้แค่ครึ่งวันเอง
ต้องไปรับหลานก็ช่วงบ่ายก็อยู่กับแม่เนี่ย
บ่อยแค่ไหนครับอาทิตย์หนึ่งทำสักกี่ครั้งอะครับพ่อ

เท่าไหร่ตกเท่าไหร่ สองพันห้านะก็จะได้ นั่นแหละ
พ่อสำเริงครับจริงเห็นบอกว่า
ทำจนขนาดว่าแม้กระทั่งฝนฟ้ามาอย่างนี้

ถ้าเราหยุดปุ๊บก็จะไม่ได้เงินเอามาใช้เนี่ย
ซื้อกับข้าวซื้ออะไรให้แม่ให้น้องให้หลานกิน
จะไม่ได้ตรงนี้ก็ผมก็อด
ตากฟ้าตากฝนแล้วมันเป็นไงบ้างอะ
พ่อลำบาก บางทีก็ไม่สบายแต่ก็ต้องกินยาแล้วก็ไป
บางทีเป็นตากฝนแล้วเป็นตะคิวก็เป็นเหรอ?

มือไม้นี่ไม่รู้สึกอะไรเลยครับ

ถ้าทำไม่จบก็จะไม่มีเงินซื้อ กับข้าว
ซื้ออะไรให้ให้คนที่บ้านกินนะ
แล้วถ้าวันไหนไม่มีงานทำยังไงล่ะครับ

จะมีบ้านใกล้เขาก็จะให้ฟืนให้อะไรมาผมก็จะหมกถ่าน

หมักถ่านถ้ามีคนซื้อเขาก็จะขายแม่เขาก็จะขายไป

จบละร้อย ร้อยห้าสิบบางทีก็ร้อยหนึ่งใส่เป็นทุ่งๆนะ
ถ้าได้เป็นทุ่งเนี้ย เป็นกระสอบไปเลยยก
แล้วก็มีอีกอาชีพหนึ่งก็คือได้เป็ดมาเลี้ยง
พ่อแสดงว่าพ่อนี่ก็มีมีผู้ใหญ่เขาให้มาเหรอครับเป็ดเนี่ย

ครอบครัวที่ไม่มีรายได้อะไรเขาก็เลยให้เป็ดมา
และอีกอาชีพหนึ่งก็คือถ้ามันไม่มีจริงก็คือขึ้นไปเก็บหน่อไม้

หามาขายหรือว่าหาไปทำกับข้าว
ก็หามาต้มกินแล้วถ้าเหลือผมก็จะเอามัดๆไปนะ
มัดเป็นกำกำละสิบบาทผมก็จะไปเล่ค่ายตามบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ขายได้ไหม อย่างนั้นได้มั่ง
แต่ไม่ค่อยเยอะบางทีคนไม่ค่อยซื้อเรือก็มากินเองมันจะเป็นอย่างนั้น
ก็คือได้หน่อไม้ไปขายบ้างอะไรบ้างที่ที่มันพอเป็นเงินเป็นทองได้คือพ่อก็ทำหมด
ทำหมดครับ สู้ว่าใครจะสู้นะ

โอ้โห เหนื่อยนี่ เราไม่อึดเราจะไป เอาตังค์มาซื้อกับข้าวได้ยังไงเราก็ต้องทน
เหนื่อยจนสายตัวแทบขาดแต่เขาก็พยายามทำเพื่อคนที่รอเขาอยู่ทางบ้าน ครับ
พ่อคิดว่าในชีวิตพ่อเนี่ยณปัจจุบันนี้ การรับผิดชอบอย่างนี้มันหนักมากไหมครับสำหรับชีวิตเรา
หนักครับแต่ว่าผมก็ มันไม่มี ทางเลือกก็ต้อง สู้เหมือนกัน
บอกว่าบางวันเนี่ย

คือเออจริงเพราะว่าตรงนี้เพราะ
งานเขาอย่างเขาปลูกผักเขาจะมีเว้นช่วงอะเว้นช่วงเขาเรียกผักหน้าดินอะไรอย่างเงี้ย
จะไม่มีงานทำผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้ลูกกินอะกระตังกระเต็งก็มีไม่กี่บาทนะ
ก็ไปซื้อสองห่อแล้วก็มาตักแบ่งกันกินอย่างนี้เราก็ให้ลูกกินก่อน
แม่นี่เขาก็เคยให้กินนะผมก็สงสารแต่ว่ามันจะเป็นช่วงหนึ่งอะประมาณเดือนหรือสองเดือนเนี่ยประมาณนั้นแหละ
พ่อคงมีอาการที่มันท้อแท้กับชีวิตแน่ มันเคยมีไหม?

มีแม่แม่เขายังอยู่พ่อยังอยู่น้องสาวยังอยู่หลานอีกคนเราต้องสู้ต่อไปอีก ที่ผมนึกนี้นะ
รายได้หลักมาจากพ่อสำเริงแล้วเนี่ยก็ยังมีลูกชายคนโตที่อยู่ในบ้าน

ทำก่อสร้างครับเขาให้ที่ไปทำนะสามร้อยสามสิบครับ

ว่าได้สองพันหกเงี้ยเขาก็เอาไปลูกชายเอาไปพันสามผมก็เอาไปพันสามแย่เหมือนกันนะ

อนเนี่ยมังกรก็ให้ผมหมดเลยนะ ผมก็ต้องสร้างลูกเขาก็เลยต้องแบ่งให้เข้าไป
โถพ่อคุณ แต่ตอนนี้ว่าสนเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยดีอีกร่างกายเขาไม่ปกติ เขาเป็นอะไรครับ ไม่ค่อยแข็งแรง
เป็นไทรอยด์แล้วก็ความจำอะไรเขาจะไม่ค่อยดีคือว่าทำงานที่ว่าค่อนข้างละเอียดมากจะไม่ค่อยได้
เห็นบอกถามยาวตอบอย่างอีกเหมือนกัน

สมองเขาเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเราอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาทำงานนี่เขารู้นะเขาพอรู้
สรุปง่ายก็คือเหมือนสมาธิสั้น

เวลาทำงานหนักหัวใจเขาจะเต้นเร็วแล้วก็จะจะวูบลงไปอย่างนี้
มันจะมันจะหายใจไม่ค่อยสะดวกหรือไงนี่แหละเขาว่างั้นนะลูกชายว่า

บางครั้งก็ไม่ค่อยไหวนะแต่ว่าเขาก็มองว่าพ่อก็จะไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็ไปทำ
จริงแล้วเนี่ยถึงเขาจะไม่แข็งแรงแต่เขาก็คืออีกหนึ่งเรี่ยวแรงที่ช่วยดูแลครอบครัว
มันก็ยังช่วยแบ่งเบากันได้นะพ่อเนอะเอามาถึงสร้อยบ้างสร้อย

คือเพิ่งแยกออกไปอยู่ได้ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
แฟนก็ชวนไปทำงานที่อื่นแล้วก็ออกไปทำแถวราชบุรี
แล้วก็ขับข้ามเขตไปท่าม่วงอะไรอย่างเงี้ยไปถอนย่า วันละสามร้อย
แล้วหนูเฉลี่ยหนูได้รายได้เดือนละเท่าไหร่ตอนนี้
เกือบพัน ก็ยังส่งให้ลูกมั่งอืม
เราก็เราก็ช่วยเหลือทางบ้านนู้นคือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็ต้องหารซ่องอะอืม
คือว่าเราเหมือนเราแยกไปอยู่แต่เราก็ไม่ลืมลูกอะไรอย่างนี้
แต่ต้องทิ้งภาระไว้ให้แบบให้พ่อดูอะไรอย่างนี้
ถ้าไม่ได้พ่อคนนี้ หนูทำมาหากินไม่ได้เลยจริง
ก็เลยต้องมาตกหนักที่พ่อ

เห็นบอกว่าสร้อยก็รู้สึกอยู่ในใจเหมือนกัน

ว่าเหมือนยังให้พ่อไม่เท่าที่ควร

ทุกวันนี้หนูยังแบบยังรู้สึกว่าหนูยังทำหน้าที่ลูกยังไม่ดีอะ

เคยพูดกับเขาไหมเหมือนอย่างที่หนูพูดวันนี้

หนูก็รู้สึกว่าสะเทือนใจอะแบบ

หนูอยากจะบอกกับท่านแต่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้บอกเลย

หนูขอโทษที่ยังเป็นลูกที่ไม่ดีพอ
แต่หนูก็ขอให้พ่ออยู่กับหนูนานนะ
น้องสัน ลูกคนสุดท้อง

ตอนนี้ทำเกี่ยวกับงานเม่า

เขาว่างหรือว่าพี่ชายเขาว่างเนี่ย

ไปเขาก็จะเอาบางทีก็เอามอเตอร์ไซค์มารับ

ก็จะได้ตังค์เอามาซื้อกับข้าวซื้ออะไรกิน

เขาจะมีครอบครัวแล้วนะ

มีอยู่วันหนึ่งพ่อขัดสนจริง

วันนั้นเขามีอยู่แค่ยี่สิบบาทสี่สิบ

เราเลิกดึกเลิกทุ่มนึงเนี่ย

เข้ามาหาพ่อเอาเงิน

วันนั้นผมมีตังค์อยู่ใน

ห้าร้อย แล้ว ยังไงลูก ห้าร้อย บาท

เนี่ยพอตกทุกข์ได้ยากปั๊บนะฮะ
โทรกริ้งหนึ่งเด็กคนนี้มาเลย
เพื่อพ่อผมยอมได้หมดเลย

ย่าเลี่ยม จริงๆแล้วมี
ลูกชายดูแลเอายา
มาให้กินอะไรมั่งเอาข้าวให้กินลูกชายเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างสงสารลูก วันนี้ล่ะค่ะ

ลูกชายอยากให้กำลังใจยังไงเขายายพูดเลยพูดกับเขาเลยยาย
ขอให้ทำมาหากินคล่องๆ อายุ มั่นขวัญยืน ทำมาหากินสู้ต่อชีวิตไปลูกไม่ต้องไหว้ ผมหรอก
แล้วตาล่ะแปดสิบเอ็ดแล้วแล้วตาแข็งแรงไหม เขาก็เดินได้นะแต่ว่าเดินไกล
ไม่ค่อยไหว้ตาเขามองไม่เห็นตาให้สุขภาพแข็งแรงนะให้คุณพระคุ้มครองนะครับ
พ่อเริงพ่อเริงยังต้องดูแลอีกหนึ่งคนนั่นก็คือ น้องสาวก็คือพี่สำลี น้องสาว
ครับ แต่ก็คือพูดง่ายเลยก็คือเป็นโรคประสาทเลย เป็นตั้งแต่กำเนิดเหรอครับพ่อ ใช่ครับ
เป็นตอนอายุสิบเจ็ดนะครับเขาก็เลยเป็นคนแบบเดินไปตามคลองตามอะไรอย่างเงี้ย
เดินบางทีแม่เขาทำตะเข้งทำอะไรเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้ค่อยได้มองอะ
เขาจะเดินหายไปผมต้องไปห้ามืดนั่นแหละ สองทุ่มอะไรเขาจะกลับไป
เคยเดินไปไกลแค่ไหนพ่อ สิบกิโล ตรงนี้ต้องดูกันแล้วเนาะ สิบกิโลนะครับ
นี่ก็เลยเนี่ยให้แม่เขาดูในปัจจุบัน ไม่ได้จริงๆอะพ่อแต่เห็นบอกว่าพี่สำลีอะครับ
จริงแล้วเนี่ยแกก็ถึงจะไม่ค่อยปกติแต่แกก็พยายามที่จะแบ่งเบาเรา
ครับ ช่วยทุกอย่าง ช่วยทำนู่นทำนี่ได้บ้าง ทำอะไรได้บ้างพ่อ
เก็บทงเก็บทานเนี่ยบางทีผมเก็บแล้วใส่ตะเข่งแล้วก็มันยังเปียกอยู่นะ
เขาก็เอาไปตากแล้วก็เก็บให้เพราะแม่เขาก็ไม่ค่อยไหว
ก็ต้องอาศัยน้องสาวนี่แหละ ก็บอกเขาเขาก็ทำเป็นอย่างอย่างไป ทำได้
เหมือนเด็กน้อยอะนะอีหนูซักผ้าที่เขาก็จะซักอะไรอย่างนี้
ใช้ได้เป็นบางอย่างเป็นบางอย่าง ฟังแล้วเหนื่อยแทนอะ ทุกคนเลยอะ
พ่อครับแล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตพ่อคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไร
ก็อยากเอาไว้ดูแลพ่อแม่แล้วก็น้องแล้วก็หลานคน
แล้วก็อยากจะเปิดเป็นร้านค้าขนมก๊อบแก๊ปอะไรอย่างนี้เล็ก
ที่หน้าบ้านผมอยู่ใกล้ถนนเนี่ยเราอยากจะมีตรงนี้
จะได้คอยดูแลคราวนี้ถ้าเกิดแม่เป็นอะไรก็จะไม่มีใครเห็น
ถ้าผมไม่อยู่นะ อะขอบคุณนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะพ่อนะ

คุณผู้ชมครับการได้ดูแลคนที่เรารักถึงจะต้องเหนื่อยและต้องลำบาก
แต่ก็คือความสุขของคนที่ได้ดูแล
ช่วงหน้านะครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณพ่อสำเริงนะครับ
จากจังหวัดกาญจนบุรีให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของพ่อสำเริงนะครับ
จากจังหวัดกาญจนบุรีจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถาม
ให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
พ่อผมเริ่มพร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อสำเริงมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องนี้พ่อจะตอบเรื่องไหน
พ่อมั่นใจเรื่องไหนพ่อเลือกเรื่องนั้น
แล้วเก็บอีสี่เรื่องนี้เก็บไว้ให้ครอบครัวเรานะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งน้ำเต้าหู้
เรื่องที่สองจังหวัดกาญจนบุรี
เรื่องที่สามเบิร์ตทงชัย
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าสมาชิกในครอบครัว

เรื่องน้ำเต้าหู้ครับ

มันอะ แต่ว่ามันจะเป็นสาคูเม็ดใหญ่นะเม็ดบางรัก ครับ

แล้วก็จะมีเป็นเหมือนวุ้นๆไส้ๆเนาะ

ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ นี่ พ่อครับ พร้อมครับ
เครื่องเต้าหู้ทั้งหลายก็จะมีเม็ดสาคู มีเม็ดมังลัก มีวุ้นนะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดง เดี๋ยวพ่อต้องตักทั้งหมดเลยนะฮะเครื่องนะ แล้วก็ไปเติมน้ำเต้าหู้ที่อยู่ในหม้อนั้นนะครับ ครับ ครับ ครับ ครับ ครับ
ปากถุงให้เรียบร้อยแล้วนำไปวางนะครับวันนี้จะเอาใครเป็นผู้ช่วยดีครับ
พ่อ อ่าลูกสาวครับสร้อย น้องสร้อยเชิญมาเป็นผู้ช่วยครับ สร้อยก็จะรับต่อจากพ่อเนาะ แล้วก็ตักน้ำ ค่ะ

มัดแล้วก็ไปวางที่จุดนั้นโจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับคือทำน้ำเต้าหู้จำนวนแปดถุงภายในเวลาสามนาที
เป็นลูกจ้าง ร้านน้ำเต้าหู้นะ แต่ว่า
นี้ง่ายๆเชียร์พ่อด้วยนะครับ พร้อม ครับ พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ เริ่มครับ เชียร์ได้นะยายเนาะเชียร์
ถาดด้านหน้านั้นครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

แต่พ่อสำเริงทำเกินไปถุงหนึ่ง

มั่นใจนะถ้าไม่เกินสามนาที
ภารกิจนี้นะฮะในเรื่องน้ำเต้าหู้ถือว่า
ขอให้โชคดีครับประจำที่ครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ลูกสาวสร้อยชื่อ สร้อย น้องสร้อย

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนะครับ

บ้านของเราสมาชิกในครอบครัว

ขอเชิญน้องสร้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พริกขี้หนูอะไรอย่างนี้ตาม
เมื่อก่อนหนูซื้อสะสมไว้เยอะมากเลย

เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มชุดรับแขก

เอาละเกี่ยวกับพี่เบิร์ดทงชัยนะครับ

พร้อมไหมครับพร้อมแล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วนะฮะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ อัลบั้มชุดรับแขกออกวางแผงในปีใด ตัวเลือกที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตัวเลือกที่สองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตัวเลือกที่สาม

ข้อนี้ก็น่าจะห้าสิบห้าสิบอะค่ะ
ยังไงก็เชียร์หนูด้วยนะคะสู้ๆค่ะ
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกค่ะ

เอาล่ะก้อยยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

น้องสันนะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องสัน

คือเรื่องจังหวัดกาญจนบุรี
บ้านของเราสมาชิกในครอบครัว

ขอเชิญน้องสันมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

กาญจนบุรีเราเนี่ยนะจริงแล้วมีอุทยาน

เชื่อว่าต้องเคยไปชมมาแน่

สมาธิดีนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับ

ตัวเลือกที่หนึ่งชั้นที่สี่

ชั้นที่ห้าตัวเลือกที่สาม

ผมเคยได้ยิน
กนางผีเสื้อ
อยู่ชั้นบน

สิบห้าสิบสู้ๆ
ตัวเลือก ที่สี่

ตัวเลือกที่สี่ชั้นที่เจ็ดครับ

อย่างที่บอกครับตอนนี้เหลืออีกหนึ่งข้อ
อีกหนึ่งสมาชิกในบ้านก็คือ

ตอบครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องก็คือเรื่องบ้านของเราและ
ยายเลี่ยมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ในบ้านเราสนิทกับใครมากที่สุด

พอที่จะจำข้อมูลเขาได้บ้างไหมล่ะ

เอาละไม่รู้แหละ

เดี๋ยวยายจะต้องตอบเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พ่อสำเริงเกิด ปีใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพศสอง
ตัวเลือกที่สองพศสอง
ตัวเลือกที่สามพศ๒๕๖๒
ตัวเลือกที่สี่พศสอง
จำวันเกิดลูกชายได้

ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพ่อสำเริงนะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อหรือไม่
จะคว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ๒๕๑๑พศ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับ
จะมีเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องแรกที่ผมจะเฉลยนะครับ

จำเริญนี่แหละมาดูเลยว่าเวลาเราเก็บเราเราป่วยอะไรเงี้ย
สงสารลูกหรือว่าเราก็ช่วยลูกไม่ได้
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พ่อสำเริงเกิดปีใด
ข้อหนึ่งพศสองพันห้าร้อยสิบ

พ่อสำเริงเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ทุกวันนี้ก็คือว่าจะต้องทำงานให้หนัก

เราก็ต้องดิ้นลนเราก็ต้องแบบพยายามทำงาน
เพื่อที่จะเก็บเงินส่งเงินให้ลูกแล้วก็ให้พ่อ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
อัลบั้มชุดรับแขกออกวางแผงในปีใด

ห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ ซึ่งเป็น
คำตอบที่

ผิดค่ะ
อัลบั้มชุดรับแขกเนี่ยออกวางแผงในปีพศ
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เฉียดเนาะเฉียดเลยอะเอาละครับ ข้อต่อไปนะ

เต้าหู้ครับ ดังนั้น มันเขาไม่มีใค
จ้างอะงานไม่มีนะตอนนั้นมีสัก
ประมาณสิบกว่าบาทยี่สิบบาทนี่แหละก็ไปซื้อ
มากินชามเดียวกันนะ
บาก เคยท้อแต่ว่าเราก็ต้องสู้นะ และโจทย์
นี้ก็คือ ทำน้ำเต้าหู้

สามนาที มาลุ้นกันว่าพ่อเริงทำ
ทาราบังชุดรับแขกเนี่ยออกวางแผงในปีภศ๒๕๔๖ค่ะ
เพราะว่า

นะครับคุณผู้ชม สองนาทีห้าสิบแปด

นาทีครับ อีกสองวิ ได้ไป
แล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ทำไปได้แล้ว

ได้ค่ะ

เหลืออีกหนึ่งข้อนั่นก็คือหนึ่งแสนบาทนะครับ
ก็ต้องลุ้นกันต่อแล้วครับคุณผู้ชมผมก็เอาใจช่วยอยู่นะครับ
จากเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่อง
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ผมก็เป็นลูกคนเล็กสุดเลยผมก็ส่งเงินเดือนมาให้พ่อทุกเดือน
เดือนหนึ่งผมก็วนมาที่บ้านทีหนึ่ง
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
นางผีเสื้อเป็นชื่อของน้ำตกเอลวันชั้นใด
ตัวเลือกที่สี่ชั้นที่เจ็ด

ถูก

นางผีเสื้อเป็นชื่อของน้ำตกเอลวันชั้นที่สี่ครับ
เอาละพลาดไปสองได้ไปสองนะฮะ
ครอบครัวของพ่อเริงจากกาญจนบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท

ดอก กุญแจต่อชีวิตนะครับขายตู้โบนัสได้สองตู้ด้วยกัน

สร้อยต้องเลือกกุญแจสองดอกนี้นะครับ
ตอนนี้สร้อยต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนบ้างนะครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้ครบแล้วนะครับ

โชคดีกับโบนัสที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว โอ้โหเจ้า
ประจำที่ค่ะ นี่

เราก็จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
และโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ หมื่นหนึ่ง ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
ก็ยังรู้ ได้ครับ มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง

ลุ้นกันครับเท่าไหร่
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสองก็คือ หนึ่งหมื่นบาท
โบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะครับที่ไม่ได้เลือกนะฮะ
นั่นก็คือ ห้าพัน บาทครับ
โบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ก็คือ ห้าพันบาทครับ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับครอบครัวของคุณพ่อสำเริงจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
สองหมื่นบาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
พ่อครับแล้วจริงเนี่ยสามารถเปิดร้านขายของได้ไหม?
ได้ครับเพราะว่าบ้านผมอยู่ใกล้ถนน
เขาช่วยช่วยกันดีด้วยเพราะว่าพ่อก็จะได้ดูแลแม่ได้แล้วก็มีหลานตัวเล็กด้วยนะฮะ

คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าชีวิตครอบครัวของพ่อสำเริงนะครับ
จะต้องดำเนินไปด้วยความยาก ลำบากและขัดสน ดึง
แต่สมาชิกในบ้านทุกคนต่างก็ไม่ทอดทิ้งซึ่งกันและกัน
พร้อมที่จะหยิบยื่นและดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
ขอฝากครอบครัวพ่อสำเริงไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมด้วยนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

เนก

ยายก็ไปกู้เขามาพันหนึ่งมาซื้อรถเข็น

ถ้าวันที่ฝนตกจะขายไม่ดีก็ขาดทุนค่ะ

หนูอยากเปลี่ยนหัวเข่าให้ยายค่ะ
ให้ยายกลับมาเดินได้อีกครั้ง
ลูกชิ้นปลาระเบิดจำนวนแปดชุดภายในเวลา
สามนาที ได้ได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้